ส่วนผัวเมียคู่นี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับเจอรถเก๋งปาดหน้าปั๊บก็กดแต่
เป็นมันเป็นเรื่องเลยอันนี้ขายใหญ่เหมือนกัน
ขาใหญ่ลงมาปั๊บแล้วบอกว่าคุณเห็นสติ๊กเกอร์ผมไหม
คุณเห็นสติ๊กเกอร์ผมรถที่รถผมไหมมีการอวดสติ๊กเกอร์ด้วย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขู่จะแจ้งตำรวจนะเนี่ยเมียคุณเนี่ยไม่ใส่หมวกกันน็อก

กองพันไหน มึงอยู่ที่ กองพันไหน โอ้ อะไรบีบแต่ไล่อยู่ได้ขับจะมีสมาธิแบบออกหน้า ฮะมึง
อยู่เลนไหนมอไซค์คุณควรจะอยู่เลน ก็ สองคัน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
ไม่สวมหมวกกันน็อกใช่ไหม คุยได้ไปแจ้งความ อยู่กองพันไหน กองพันไหน
ฮะ ไปไป ไหนก็ได้ ตัวปลอมเปล่าทหารน่ะ
ไม่ต้องไปถือสา ไม่ไป ไม่ต้องไปถือสา ขอโทษ ไม่ดูสติ๊กเกอร์กูข้างหน้า มึงอะไม่ได้สวมหมวกกันน็อกเดี๋ยวกูจะเล่นมึง

อยากจะเห็นเหมือนกันสติ๊กเกอร์อะไร
พี่ต้นดูภาพให้หน่อยว่าเดี๋ยวก็จะไปโชว์สติ๊กเกอร์ไหม
ครับ นะฮะผู้ชายที่ขับรถเก่งคันนี้นะครับ
ไม่ได้ทะเลาะเฉพาะ ผัวเมียคู่นี้เท่านั้นนะทะเลาะกับชาวบ้านแถวนั้น
ด้วยที่เข้ามาดูเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
นอกจากนี้เขายังพยายามอวดเบ่งอยู่นั่นแหละ
ติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ไปดูสติ๊กเกอร์กูไหม
นี่ผมเล่าตามเขานะ เอออยากดูมากเลยนะฮะ ผมเนี่ยยิ่งพูดยิ่งอยากดูอะ
แล้วก็คราวนี้ทำยังไงอะคือผัวเมียคู่นี้ก็ไป
เมื่อกี้เขาท้ายไปเจอโรงพักใช่ไหมเดี๋ยวไปเจอโรงพัก
ผัวเมียนี้ก็ไปสอนอพญาไทยท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ไปรออยู่สอนอพญาไทยนะรออยู่เป็นชั่วโมง
ไม่ไปผัวเมียคู่นี้ก็เลยต้องลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
คือยอมรับตอนแรกก็โกรธแหละแต่ต้องพยายามระงับอารมณ์ไว้
ถ้าหากใช้กำลังไปครอบครัวจะเดือดร้อน
พี่คิดถูกแล้วฮะพี่คิดถูกแล้ว แต่วันนี้ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมกว่าเลย
นอนไม่หลับกลับไปก็นอนไม่หลับ

สติ๊กเกอร์อะไรอะเออสติ๊กเกอร์ทางเข้าหมู่บ้านหรือเปล่า
เกอร์หน่วยงานว่าตัวเอง อยู่แบบต้องเป็นสติ๊กเกอร์ทำเนียบรัฐบาล
หรือรัฐสภาทหารตำรวจอะไรเงี้ยเราจะเบ่งได้
อารมณ์แบบนั้นตอบไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าใครมีความรู้ว่าพี่เขามีสติ๊กเกอร์อะไรช่วยบอกหน่อย
หรือถ้าใครรู้เขามีสติ๊กอะไรช่วย ช่วยแจ้งหน่อย